ษตรกรออกหาของป่านี่เป็นแหล่งสำคัญเลยนะคะแต่ว่ารายได้ไม่ธรรมดาค่ะ
สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อวัน อ่าไปดูกันค่ะ อ๋อต่อวันเลยเหรอ
แมงมันสดจำนวนมากนะคะ แบบนี้ค่ะถูกขายที่ตลาดดอยแก้วหรือว่าตลาดแม่ทาอำเภอแม่
จังหวัดลำพูน นอกจากนี้มีไข่มดแดงนี่นะคะ ไข่มดแดง ไข่แมงมันเป่งลูกใหญ่
ผักหวานอ่านี่แมงมันนะคะ เป่งจริงๆตัวใหญ่จริง
ผักหวานรวมทั้งผักอื่นนะคะก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าทั้งชาวไทย
แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะแวะเวียนไปประกอบอาหารรับประทาน
มีต่างชาติด้วยนะคะชาวบ้านจะออกหาของป่าเหล่านี้นะคะ
ก็ หลังจากที่มีการเผาป่าสลับกับฝนตกไปค่ะ
ก็จะเริ่มออกหาของป่ากันซึ่งก็ เป็นช่วงว่างเว้นจากการทำนาครับ
ถือว่าสร้างรายได้ สองพันถึงสามพัน บาทต่อวัน เยอะนะ
ขายไข่แมงมันบอกว่าช่วงนี้จะมีแมงมันออกมาวางขายเป็นสินค้าพิเศษ
ตามฤดูการแทบทุกวันนะคะชาวบ้านเนี่ยก็จะไปขุดในป่าในสวนลำไย
ราคาขายกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จะนำมาขายวันละประมาณ สอง กิโลกรัม
หรือว่าแบ่งเป็นถ้วยค่ะถ้วยเล็กนี่ห้าสิบบาท
ใครที่จะทำทานเฉพาะเป็นถ้วยอยากทำทานแค่นิดเดียวนะคะ
ก็มีขาย ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็มี
ถ้าเป็นขายเป็นขีดนะคุณมีนะ
กิโลกรัมกิโลกรัมละหนึ่งพันห้าร้อย

ถ้าขายเป็นถ้วยก็มีสำหรับคนที่บอกไม่กินเยอะ
ทำนิดเดียวนะคะแต่ถ้าปรุงสุกก็จะมีแมงมันจ่อมเป็นถุง
แบบปรุงสุกก็มีถุงละห้าสิบบาท
ลูกค้าที่มาซื้อก็จะเป็นคนเหนือแล้วก็คนทั่วไปที่นิยมรับประทาน
บอกว่าเป็นอาหารที่หาทานยากนะคะ
จะมีเฉพาะช่วงฤดูการนี้เท่านั้น
บางคนเชื่อว่าเป็นยาบำรุง
มีวิตามินสูงจากไข่แมงมันด้วย

ถ้าพูดถึงเป็นอาหารแบบนี้นะคะ
สำหรับตลาดบ้านแม่ทาตั้งอยู่ริมถนนสายซุปเปอร์ไฮเวย์

มีสินค้าพืชผักผลไม้และก็ของป่าวางขายตลอดทั้งปี
รวมทั้งของหายากประจำฤดูกาลด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นที่นิยมของประชาชน
รวมทั้งทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางขึ้นเหนือ

ก็จะแวะซื้อของที่ตลาดแห่งนี้ไปเป็นของฝาก
แล้วก็ของแปลกกันเป็นประจำค่ะ
นะครับก็บอกแมงมันเป็นมดที่หายากแล้วนะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นอาหารเด็ดของชาวเหนือเลยชาว